วันนี้มีประเด็นข่าวหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจเลยนะคะ
เพราะว่าพยานปากสำคัญที่พลิกคดีของบอสอยู่วิทยาเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน
ก่อนที่เขาจะถูกเชิญไปชี้แจงคดีนี้
ในคณะกรรมาธิการของสภาในสัปดาห์หน้า
ซึ่งแม้ตำรวจจะระบุแล้วว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเพียงอุบัติเหตุ
แต่ก็บอกว่าจะต้องตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงของสังคมนะคะ

นายจารุชาติมาสทองวัย สี่สิบ ปี
ในพยานปากสำคัญในคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส
ที่ขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิตเมื่อปี สองพัน
ที่ให้การยืนยันว่าเห็นในบอสขับรถด้วยความเร็วเพียงแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนนำมาสู่การไม่สั่งฟ้องคดี
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งเศษ
ขณะนายจารุชาติขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนห้วยแก้วขาเข้าเมืองเชียงใหม่
ก่อนชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายสมชายตาวิโน
นายจารุชาติได้รับบาดเจ็บสาหัสหัวกระแทกพื้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะที่นายสมชายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
โดยผลการตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายของแพทย์ระบุว่า
แอลกอฮอล์ในร่างกายของทั้งสองฝ่าย
นายสมชายเล่าว่าขณะขี่รถทำเพลง
ถูกนายจารุชาติพุ่งชนท้ายแบบไม่ทันตั้งตัว
แต่ยืนยันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนว่าเป็นพยานคดีสำคัญ
ที่หายไปในตอนแรกเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นเท่านั้น
ตึมตึมตึมตึมตึมตึมบ้อมเอาโจรหลังผมป้าเบียผมงอเลย บ่รู้จักเลยครับ อืม อ้าว ไม่รู้จักเลย พี่รู้ไหมว่าเขาเป็นปากพยานปากสำคัญ ไม่รู้เลย สังคมเขาสงสัยว่าพี่เนี่ยไปรับเงินรับทองใครมาเพื่อที่จะ บ่รู้เลยครับ อืม พอในบัญชีผมก็เดือนหนึ่งแปดพันปลายเข้า เนี่ยกัน
ศพของนายจรุชาติถูกนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงราย
ท่ามกลางความรู้สึกเศร้าเสียใจของครอบครัว
นางตาวังมูลอายุเจ็ดสิบหกปี
แม่ของนายจรุชาติที่เป็นลมล้มพับอยู่ตลอดเวลา

บอกว่าปกติลูกไปทำงานหลายที่รวมถึงในกรุงเทพ
ส่งเงินให้ใช้เป็นระยะและส่งเสียเลี้ยงดูลูก
แม่และญาติยืนยันนายจารุชาติเป็นคนชอบช่วยเหลือ
คนในชุมชนชาวบ้านรักใคร่
แต่ยอมรับว่าตกใจที่ไปเป็นพยานในคดีสำคัญ

ไม่ติดใจสงสัยใช่ไหม ไม่ติดใจสงสัยอะไร แล้วแล้วถามแม่

เป็นพยานได้ ก็แม่ก็ไม่รู้แม่ไม่รู้นะมันแม่ มันแบบจะเคยอู้แม่
สอบถามผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุรถเฉียวชนกัน
เมืองต้นแจ้งข้อหากับนายสมชายขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนประเด็นที่ผู้ตายเป็นพยานปากสำคัญในคดีดังทางตำรวจจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน